ตำรวจปราบรามยาเสพติดไล่ล่าแก๊งค้ายาเสพติดนะคะ

เออคือยังไม่เคยเจอเลยมา
เกิดมาไม่เคยเจอเลยเหตุการณ์แบบนี้

ว่าเป็นการไล่ล่าแก๊งค้ายาเสพติด

แต่สุดท้ายไม่ใช่นี่คือเรื่องจริงนะคะ
นี่คือตำรวจชุดปราบรามยาเสพติด
ตำรวจภูทรจังหวัดแพร่ค่ะ
ตามไล่ล่ารถกระบะสีน้ำเงิน
ทะเบียนบ่อใบไม้ยอยักษ์ห้าศูนย์หกสามแพร่นะคะ
คันนี้บรรทุกยาเสพติดมาค่ะ
ปฏิบัติการเริ่มจากสายข่าวแจ้งมาว่า
มีการรับส่งยาเสพติดบริเวณหอพักแห่งหนึ่ง

พอรอแล้วพบรถกระบะต้องสงสัยขับเข้ามาจอด

นายปียพงศ์วังกาศรอายุสามสิบเก้าปี
เป็นคนขับเร่งเครื่องหนีนี่คันนี้นะคะ
เร่งเครื่องหนีระหว่างทางยังไปชนกับรถชาวบ้านอีกนะ

จนกระทั่งรถกระบะของแก๊งค้ายาเสพติดยางแตก
เห็นไหมกรรมติดจรวดไปต่อไม่ได้

ก็คือแสงเดือนกับจิรกร
ตรวจค้นในรถพบนี่ค่ะครับยาบ้ายาบ้านะคะ
เบื้องต้นก็ตรวจปัสสาวะของปียพงศ์กับจีรกร สีอะไรคะ สีม่วง ครับ
พบสารเสพติดในร่างกายนะคะแต่จิรกร ยอมรับว่าเสพยาบ้ามาสามเม็ด
แต่ปฏิเสธนะว่าไอ้ยาบ้าในรถเนี่ยผมไม่รู้เห็นเป็นใจนะผมไม่รู้นะคะ
ส่วนแสงเดือนแฟนของคนขับแฟนของปียพงศ์ บอกว่าตนเองกับสามีเพิ่งจะพ้นจากคุกในคดียาเสพติด
สงสัยอยากไปชิมรสชาติอยากไปกลับไปติดคุกเหมือนเดิม
เนี่ยเพิ่งพ้นมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคดียาเสพติดด้วยแล้วเนี่ยกลับมาทำอีกแล้วนะคะ
เธอบอกว่าสามีชวนมานั่งรถเล่น ไม่รู้ว่าในรถคันนี้มียาเสพติดซุกซ่อนอยู่
เบื้องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อเก่าหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ก็คือยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะคะเพื่อจำหน่ายค่ะ
ทีนี้คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนแรกคิดว่ามีการถ่ายหนังอย่างที่บอกไป
ไม่คิดเลยนะคะว่าจะมีการไล่ล่าพ่อค้ายาเสพติดกลางเมืองแบบนี้ค่ะ เดือดมากฮะ ครับ เขาถอยหลังมาตลอดครับแล้วทีนี้ รถตำรวจก็ จี้มาข้างหน้า
ก็เหมือนเหตุการณ์คล้ายเหมือนในหนัง ยิงกันไหม ไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงก็คือได้ยินแต่เสียงเขาบีบแต่เหมือนเหมือนประมาณว่า
ตำรวจก็บีบแต่ไล่เขา